ปารีนาไกรคุบไปไหนทุกหลายคนก็บอกคิดถึงปารีนา

จริงแล้ววันนี้ก็บอกว่าโอ้โหมีข่าวลือกันเยอะเหลือเกินว่าสามพี่น้องเขาทะเลาะกัน
บิ๊กตู บิ๊กป้อม แล้วก็บิ๊กป๊อกครับ ครับ

คุณอนุพงศ์เผ่าจินดาใช่ไหม ปรากฏว่าเราก็จะเห็นภาพหลายๆคนว่านายกเขาก็ไปเยี่ยม ครับ
หกล้มเขาบอกว่านายกก็รีบไปหา

คนก็เมาส์กันไปว่าเฮ้ยจริงแล้วตอนนี้สองคนเป็นไงวันนี้ปารีนาเขาออกมาตอบแล้วนะ
จริงแล้วตอนนี้มันมีปัญหาน้ำท่วมอยู่นะ
เราลืมกันไปแค่นั้นเองว่าตอนนี้น้ำหลายหลายพื้นที่น้ำท่วมกันแล้วเนี่ย
จริงแล้วนายกนะฮะมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในวันที่ยี่สิบสองกันยายน
ซึ่งตรงกับวันที่พลเอกประวิทย์รองนายกเนี่ยแล้วก็เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ย
จะลงพื้นที่ที่อายุทยา นะโดยมีการเตรียมสอสอไปร่วมคณะกับทั้งสองคนเลยล่ะ
ล่าสุดนางสาวปารีนาไกรคุปนะฮะสสเอเนี่ยนะฮะสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
จะลงพื้นที่คนละจังหวัดวันเดียวกัน
ชรบุรีต่างตื่นเต้นดีใจ
เพราะนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี

แล้วก็มาติดตามตรวจโครงการต่าง

นายชัยยะนะอังกินันนะฮะนายกอบจเพชรบุรีเนี่ย
ผู้ยกทีมสอสอทั้งจังหวัดเข้ามาในพักพลังประชารัฐ
จะได้มีโอกาสพบกับนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก
ส่วนสอสอจังหวัดอื่นก็แล้วแต่จะว่าง
ทำไมสื่อต้องไปเขียนไปเสี่ยม

ส่วนปารีนาจะไปไหนเหรอ
เจอกับปารีนาได้ที่อายุทยา

คุณปรินานางบอกนางว่างอยู่ตอนนี้นางก็จะไปพร้อมกับ
ลุงป้อมที่อายุทยา แฮชแท็กรักลุงป้อมต้องรักลุงตู่ นี่
นะครับนี่เลิศนะฮะ คุณปรินาเขาชอบเป็นคนคิด แฮชแท็กเก๋
นะ นางเป็นคนเก่งมากนะ นางเป็นคนที่เก่ง
เป็นคนที่แบบคิดอะไรของนางได้นะจริง ข่าวใส่ไข่ อ่าฮะ